นี้มาดูความขึ้นหน้าเหตุการณ์ที่มีเซียนพระรุ่นใหญ่นะฮะ
ถูกคนร้ายเข้าไปยิงเสียชีวิตสามนัดซ้อนที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อนะครับ
แล้วก็ล่าสุดนั้นจับคนก่อเหตุได้แล้วเขาชื่อว่าบังหลัง
หลังก็อ้างนะครับว่าผู้ตายนั้นติดเงินเขาห้าพันบาท
แล้วก็ชอบพูดจาด่าทอท้าทายด้วย
ก็เลยเอาปืนขึ้นมายิงจนเสียชีวิตเลยนะครับ
คุมตัวนายกร่ำคาญปาธาน
เขาก็ว่ากันว่าเป็นผู้ต้องหานามสกุลดังเนี่ยแหละครับ

เขามีคนเรียกเขาว่าบังหลังบังหลังนะฮะอายุหกสิบปีแล้ว
เป็นผู้ต้องหาในคดีใช้ปืนจ่อยิงนายปรีชาขุนทอง
อายุห้าสิบเก้าปีซึ่งเป็นเซียนพระรุ่นใหญ่
เสียชีวิตหน้าร้านสะดวกซื้อ
ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลสระบุรีครับ
ก็ถูกจับปุ๊บก็นำตัวไปทำแผน

นายปรีชายืนจ่ายเงินอยู่พอดี

ก็เลยทำเป็นให้ทั้งคู่
เกิดมีปากเสียงกันที่บริเวณเคาน์เตอร์ร้านสะดวกซื้อนะครับ

นี่แหละตามที่พนักงานของร้านให้การเอาไว้ก่อนหน้านี้ ผู้ต้องหายืนยันว่าถูกนายปรีชาพูดจาหาเรื่องก่อน
เริ่มด่าทอก่อน สาเหตุที่ตัดสินใจยิงเพราะถูกนายปรีชาด่าถึงพ่อถึงแม่แล้วก็ท้าให้ยิง
ผู้ต้องหาก็เลยเอาปืนที่พกมาเนี่ยปืนเก้ามมเนี่ยนะเขาพกมายิงเข้าไปที่ลำตัวของนายปรีชาสองนัดจนนายปรีชาล้มลง
แล้วก็ยิงซ้ำอีกหนึ่งนัดรวมเป็นสามนัดจนนายปรีชานอนแน่นิ่งไปนะครับจากนั้นก็ออกจากร้าน
รถเข็นขายของไปเก็บของเอาไว้ด้านหลังโรงพยาบาลแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

ส่วนปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะฮะพลตำรวจโทอำพล
บัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งก็บอกว่า
ก็เป็นปืนของผู้ต้องหานี่แหละที่มีทะเบียนอย่างถูก
ต้องตามกฎหมายซึ่งเขาพกติดตัวไว้เป็นประจำผู้ต้องหาอ้างว่าสาเหตุที่ต้องพกปืน
แล้วก็มีการขึ้นลำกล้องพร้อมยิงไว้ตลอดเวลาเนี่ยเพราะในอดีตเคยถูกนายปรีชาขู่ฆ่าและจัดทำร้ายมาก่อน
อืม ก็เลยพกปืนแล้วขึ้นลำกล้องไว้ตลอดเวลาเพื่อป้องกันตัว
ปมเหตุยืนยันมาจากปัญหาเรื่องหนี้สินที่ผู้ตายติดเขาไว้ห้าพันบาทนะฮะ
ชุดสืบสวนตามจับได้เลยครับที่บ้านพักส่วนตัวในอำเภอหนองแคร์ที่สระบุรีนี่แหละนะครับ
ตำรวจสพเมืองสระบุรีก็แจ้งไปสองข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเพราะว่าเขาเตรียมปืนและขึ้นลำกล้องเอาไว้นะครับ
แล้วพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะซึ่งผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะครับ
คือปืนเนี่ยต่อให้มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่ได้แปลว่าจะพกพาไปไหนก็ได้นะคะ